อีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อุกชะกันหัวใจเหลือเกินฮะ
ตามล่าหัวหน้ารอปภหื่นข่มขืนลูกบ้านครับและลูกบ้านที่เป็นเหยื่อผู้หญิงเนี่ย
เขาสะท้านหัวใจมากรอบนี้เนี่ยเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจร้องไห้ออกมาครับ

พี่แสดงว่าเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหม ใช่ เรียกเรียก
ตัวให้ผมหน่อยมีรูปเขาไหม เดี๋ยวผมไปดูรูปให้ครับพี่ พี่ขอดูกล้องวงจรปิดด้วยครับ ได้ได้ครับ
อันนี้คือตอนที่ญาติมา และหลังที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
ไอ้หัวหน้ารปภก็หลบหนีไปเหตุการณ์นี้
ต้นเรื่องของความเลวร้ายต้นเรื่องของความอุกชะกัน

อายุประมาณสักสามสิบห้า สามสิบหกปี

เอ๊ะหากุญแจในกระเป๋าหายังไงก็หาไม่เจอ

มนตรีใหญ่กระโทกคนก่อเหตุ
อายุ สี่สิบ ปี เป็นหัวหน้ารปภที่ที่คอนโดตรงเนี้ย
เดินทางมาถึงก็เห็นว่าพยายามเหมือนจะช่วยฮะ
เหมือนจะช่วยก็เลยเรียกช่างทำกุญแจมา
ตอนช่างทำกุญแจมาเนี่ยมาถึงประมาณสักเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที
ขณะนั้นมนตรีก็อยู่และช่วยใช่ช่างทำเสร็จ
คือเขาเป็นช่างสะเดาะกุญแจอยู่แล้วนะสามารถเปิดประตูห้องเข้าไปได้แล้วไปไปมาช่างกลับมนตรีก็เดินกลับแต่มนตรีเดินย้อนกลับมาทำอะไรยังไม่ทำมนตรีเดินย้อนกลับมาประหนึ่งว่าถ่ายรูปเก็บงาน
เดี๋ยวเอาไปรายงานนิติบุคคลอันนี้ฮะ นี่
ช่างไปแล้วนะเหมือนไปรายงานนิติบุคคล
แต่เป็นห่วงวินาทีเดียวกันกับที่เหยื่อผู้เสียหาย
เหมือนได้รับการเคาะประตูแล้วเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูมาไอ้มนตรีมันบุกเข้าไปเลยฮะ
นี่มันเคาะเห็นไหมเปิดประตูมามนตรีบุกเข้าไป
แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงขืนใจใส่กุญแจมือ
คำนี้ก่อนนะฮะคำว่าใส่กุญแจมือเนี่ยเป็นรายงานเบื้องต้น
แต่ตามรายงานอีกรายงานหนึ่งมันไม่ใส่เลย
มันไม่ใส่กุญแจมือให้ เสียเวลามันปั้มเลย ใช่
โศกบชนบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ใส่กุญแจมือนะคะ
ใช่ฮะนี่เป็นข้อมูลแต่ว่ามันก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะฮะสำเร็จความไคร้เสร็จแล้ว
แล้วมันเดินออกมาไม่หนีด้วยนะ

เหตุการณ์หลังจากก่อเหตุเที่ยงคืนห้าสิบนาที
แล้วมันมายืนสูบบุหรี่ปุ๊ยอยู่ริมหมู่บ้านหน้าหมู่บ้าน

มันไม่สะทกสถานกับสิ่งที่ได้ก่อเหตุลงไป

เออนี่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยกูต้องหนี
เพิ่งรู้ตัวเหรอตอนแรกไม่กลัวใครไม่หนีฮะ
สุดท้ายแล้วพอญาติมามันหนีตอนที่ญาติมา
ปีนกำแพงหลบหนีไปแต่มันร้อนตรงนี้
ร้อนตรงไหนคือตอนญาติมา
ที่ไม่ใช่มนตรีอยู่นานมากฮะ
นี่เขาอย่าต้องใช้คำว่ามึงเลย
เขาคือผู้เสียหายแล้วนี่คือญาติผู้เสียหาย
กำลังจะมาช่วยเยียวยาหัวใจกับคนที่เสียหายทั้งกายและใจ

ตอนนั้นตำรวจไม่มาอะนั่นคือยกแรก
แต่ตอนตำรวจมายกสองเข้าไม่ได้อีกเหมือนกัน

เข้าไม่ตำรวจยังไม่มีหมายอะไรไง

ครบหมด ก็ยัง เข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้เอ้าไอ้นั่นมันเพ่นไปหนีหายหัวศีรษะไปไหนตัวไหนแล้วฮะ ไม่สามารถที่ จะ
นั่นคือสองดราม่าที่เกิดขึ้นย้อนกลับมาอดีตดราม่าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะ
ราม่าที่ตำรวจเข้าไม่ได้ที่ติดข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบันทึกไว้ก่อน
จดเอาไว้ก่อนในบัญชีเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ต้องมีการเคลียร์กัน

ถ้าหากมันดูแล้วเป็นการหน่วงเวลาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ
ขยับไปที่ภารกิจของตำรวจในการตามไล่ล่ามนตรีใหญ่กระโทก
ตำรวจสนเพชรเกษมกำลังตามล่าอยู่
แล้วตรวจมาตรวจไปเฮ้ยไอ้มนตรีนี่มันไม่ธรรมดานะ
เคยก่อคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กสาวอายุสิบห้า

แล้วติดคุกมาแล้วก่อเหตุมาแล้วเมื่อปีห้าหก
ติดคุกพ้นโทษมาปีหก
ติดคุกอยู่ สามสี่ ปีคำถามดีๆอย่างนี้
แล้วบริษัทรับรอปภรับมนตรีเข้ามาทำงาน

แล้วมันเอาใบผ่านเขาเรียกใบอนุญาตรอปภเจ็ด
คือใบผ่านการรับรองว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรอาชญากรรมใดทั้งสิ้น และทางทางบริษัทบริษัทรปภเขาเห็นใบนี้นั่นคือใบเขาเรียกว่าอะไร ใบ อนุญาต นี่ใบ อนุญาตคล้ายๆกับใบอนุญาตขับขี่ของเรา
ผ่านเลยก็รับเข้าทำงานนะฮะ

ไอ้นั่นมันติดคุกติดตารางในสารระบบมันก็มีอยู่

สองไม่สามารถตามได้ในเวลากระชั้นชิด
และสามไม่มีการตรวจสอบรายละเอียดของมนตรีที่มีคดีติดตัวมาก่อนนะครับ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับมนตรีแล้ว ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น
และบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลนี่คือหน้าของมนตรีก่อคดีอุกชะกันจริงๆ
ผลักประตูเข้าไปข่มขืนลูกบ้านหัวหน้ารอปภหื่นข่มขืนลูกบ้าน
กำลังตามล่ากันอยู่ครับ ค่ะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้รปภของคอนโดมิเนียมต่างๆ
รู้ข้อมูลนี้ไว้นะคะว่ากฎของคอนโดไม่ได้ใหญ่กว่ากฎหมาย
อันนี้เป็นความผิดเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเฉพาะหน้า
ต่อให้ไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับก็สามารถเข้าไปในคอนโดได้
คุณจะมาบอกว่าเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะ
อันนี้ทั้งทนายความแล้วก็ตำรวจผู้ใหญ่บอกมา
ลูกบ้านคุณเป็นผู้เสียหายคุณจะกันอย่างนี้ไม่ได้
ใช่แล้วก็ฝากด้วยนะคะบริษัทที่รับรอปภ.
ตรวจสอบประวัติอาทยากรรมซะก่อนก่อนจะรับนะคะ
มันไม่ยากเลยทะเบียนอัธยกรรมไปขอตำรวจเขาก็ให้